ก็สืบเนื่องจากความหึงหวงนะครับถึงขั้นลูกเขยเนี่ยไปยิงแม่ยายเสียชีวิต
ผู้ต้องหาเมื่อคืนนี้มามอบตัวแล้วนะฮะวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหมันโหดร้ายเหลือเกินคือบ้านเขามีทั้งขายโรงศพขายพวงหลีด
ขายของชำหลายอย่างฮะ ผู้ต้องหาที่เป็นลูกเขยเนี่ยเดินมา ค่ะ
เห็นแม่ยายไหมฮะนั่งกินข้าวอยู่ในยิงใส่เลยฮะ โอ้โหเดินมาควักปืนจากเอว
แล้วยิงเลยนั้นน่ะ นี่คือภรรยาของผู้ต้องหานะฮะ
มือยิงเนี่ยแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ที่ถูกยิงเมื่อสักครู่
พยายามกันเอาไว้ห้ามเอาไว้ห้ามอะ แต่เอาไม่อยู่ครับอืม
นี่ฮะผู้ชายคนนี้วิ่งเข้ามาต่อแล้วก็ยิงต่อนะครับ
สุดท้ายแม่ยายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะฮะแล้วช่วงล็อกคอตรงนี้เนี่ย
ยังพยายามบอกอดีตภรรยาตัวเองเนี่ยคือเขาเลิกกันแล้วนะแยกกัน อยู่แล้ว ค่ะ
บอกให้พาไปหาน้องสาวหรือว่าลูกสาวอีกคนนึงของผู้ตายอะนะฮะ
บอกให้พาไปหาหน่อยนะครับแต่จังหวะนี้
ฝ่ายภรรยาเนี่ยสะบัดหลุดออกมาได้ผู้ชายคนนี้ก็เลยหนีไปนะครับ
สุดท้ายก็มามอบตัวแล้วนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้คือนายนัทธวุฒิพวงน้อย
อายุสามสิบสี่ปีนะฮะบุกเข้ามาที่บ้านที่เปิดเป็นร้าน
ขายทั้งโรงศพทั้งพวงหลีดแล้วก็สินค้าเบตเตอร์เล็ตด้วย
อยู่ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ที่ประจวบคิริขันธ์
ส่วนผู้ที่ถูกยิงจนเสียชีวิตชื่อนางกีรดานกทองหรือว่าเจนานะฮะ
เป็นรองนายกอบตห้วยทรายอายุห้าสิบหกปี
เป็นแม่ยายของนายนัทธวุฒิมือปืน คนที่เข้าไปห้าม
ใส่เสื้อสีส้มเหมือนกับคุณแม่ที่เสียชีวิตเลยนะฮะ
คือนางสาวรัติกรสุทธิธรรมนุกูล เป็นลูกสาวของเจนาที่ถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของคนที่เข้ามายิงค่ะนะฮะ
พยายามฉุดกระชากแย่งปืนตรงนี้นะครับ แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะฮะ
จนกระทั่งช่วงถูกล็อกคอสุดท้ายเนี่ยถึงสะบัดหลุดออกมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้ นางสาว นางกิรดาหรือว่าเจนานะครับ
ถูกยิงเข้าไปสี่นัดเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าหน้าท้องเข้าราวนมด้านซ้ายนะครับ
รวมแล้วสี่นัดนะครับเข้าสองจุด ลูกสาวนะก็คือนางสาวรัติกร
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหลังเกิดเหตุร้องไห้ตลอดเวลา
เสียใจที่ไม่สามารถช่วยแม่ไว้ได้ แล้วก็โกรธแค้นมาก
ที่อดีตสามีเนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
เสื้อสีดำนี่คือสามีนะฮะของผู้ตายนะครับ
เสื้อสีม่วงนี่คือลูกสาวคนสุดท้องของผู้ตาย
ก็คือน้องสาวของภรรยาของมือยิง
ซึ่งคนก่อเหตุที่ล็อกคอไว้แล้วบอกให้พาไปหาคนคนนี้หน่อย
ก็คือผู้หญิงเสื้อสีม่วงที่จะไปยิงเขาด้วย
ซึ่งเราได้คุยกับเธอด้วยนะฮะเดี๋ยวท่านรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวค่อยค่อยฟังไปนะครับส่วนคนก่อเหตุนะครับ
นายนัทธวุฒิภวงน้อยหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
ขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
หลบไปอยู่ที่บ้านพักที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุบ้านของแม่ยายเนี่ยเจ็ดสิบกิโลเมตร
ก่อนที่พ่อของนายนัทธวุฒิพอรู้ข่าวว่าลูกชายไปก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้เนี่ย
ก็เกลี้ยกล่อมแล้วพาลูกชายมามอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับ
ได้สอบปากคำนายนัทธวุฒินะฮะแล้วก็คุมตัวไว้ในห้องขังนะฮะ
พบว่านายนัทธวุฒิผู้ต้องหานี่อยู่ในการเครียดตลอดเวลานะครับ
เมื่อเช้าก็มีครอบครัวมีญาติมีเพื่อนเนี่ยมาเยี่ยมค่ะนะฮะตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนายนัทธวุฒิบอกกับพนักงานสอบสวนว่า
อันนี้ตามที่เขากล่าวอ้างนะผู้ต้องหากล่าวอ้างนะครับ
บอกว่ามีปัญหากับแม่ยาย ก็คือนางกิรดาที่ไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ย
มีปัญหาก็สืบเนื่องมาจากอยู่กินกับ นางสาวรัติกรที่เป็นภรรยามาสิบสี่ปีนะครับ
มีลูกด้วยกันด้วยนะฮะเป็นลูกชายอายุสิบสามปีนะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ
พบว่านายนัทธวุฒิผู้ต้องหาไปมีผู้หญิงอื่นนะครับ
นางสาวรัติกรเขาก็เลยขอหย่านะฮะก็ขอหย่าแล้วก็ทีนี้ก็แยกกันอยู่แล้วนะ
แต่ก็ยังลักษณะไปมาหาสู่กันบ้างเนื่องจากมีลูกอายุสิบสามปีที่ต้องดูแลร่วมกัน
แต่ช่วงห้าเดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวรัติกรเนี่ยเขากลับมาอยู่บ้าน ที่ห้วยทราย
บ้านแม่เขา ก็ในประจวบนี่แหละนะ มาอยู่ห้าเดือนแล้ว
นายนัทธวุฒิทีนี้ก็เครียด คิดว่าเออยังมีโอกาสที่จะคืนดีนะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอภรรยาเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแม่ยายมาอยู่ห้าเดือนนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็เลยบุกมาเนี่ยครับ แล้วยิงเขาเลย
โอ้โหอุกอาจมากนะครับ คือ ค่ะ
ไม่ฟังไม่พูดไม่ถามอะไรเลยฮะยิงเขาสี่นัดเสียชีวิต
จะไปยิงน้องสาวเขาอีกนะฮะ ใช่
ก็คือลูกสาวคนสุดท้องของผู้ตายจะยิงน้องสาวเมียอีกน้องเมีย
ตำรวจแจ้งข้อหาไว้นะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการทำแผนหรือไม่ทำแผนอย่างไร
ซึ่งวันนี้เราไปดูบรรยากาศงานศพที่วัดเกรดชายาราม
เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของนางกีรดานกทองหรือว่าเจนา
ซึ่งเป็นรองนายกอบตห้วยทรายนี่แหละค่ะ
ครอบครัวญาติญาติไม่มีใครทำใจได้เลยนะคะก็โศกเศร้าค่ะ
มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็มีการนำร่างของนางกิรดาบรรจุใส่บ้านลงศพ
คือลักษณะของโรงศพเนี่ยทำเป็นรูปบ้านเพราะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังสุดท้าย
ยายก็ร้องไห้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ของนางกีรดาค่ะ
ที่ต้องมาร่วมงานศพลูกสาวอะโอ้โหร้องไห้จนเป็นลมล้มพับลงไปเลยนะคะ
นางสาวรัติกรลูกสาวคนตายค่ะซึ่งก็เป็นภรรยาของคนก่อเหตุนะ
คนที่วิ่งเข้าไปห้ามสามีตัวเองพยายามล็อกคอพยายามดันตัวออกไป
อย่าให้ทำแบบนี้นี่จังหวะที่แม่ผู้ตายร้องไห้จนเป็นลม
เราได้คุยกับนางสาวรัติกรนะคะ คุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วยนะฮะ
เธอบอกว่าแม่ไม่เคยกีดกันเธอกับสามีเลยไม่เคยมีใครกีดกันเลยด้วยซ้ำ
เป็นการตัดสินใจของเธอเองที่เลือกเดินออกมาก็ในเมื่อสามีเธอเลือกที่จะไปมีผู้หญิงคนอื่น
เธอบอกเธอยอมรับไม่ได้เธอก็เลยเดินออกมาจากสามี
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยเธอบอกแม่เพิ่งกลับมาจากอบตห้วยทราย
มาถึงก็อย่างที่เห็นนั่งกินข้าวอยู่เลยค่ะนั่งคุยกินข้าวกันอยู่เธอก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่เธอเห็นสามีเดินเข้ามาแล้วก็ควักปืนจากเอวยิงแม่เข้าไปเลย
ตกใจมากพยายามวิ่งเข้าไปห้ามโถมทั้งตัวเลยแต่สุดท้ายก็ช่วยแม่ไม่ได้
แถมนายนัทธวุฒิสามีเนี่ยยังล็อกคอเธอแล้วบอกพาไปหาน้องสาวเดี๋ยวนี้เลย
จะไปยิงมันให้ตายอีกคนนึงโอ้โหบอกแบบนี้ค่ะเพราะบอกว่าทั้งแม่เธอ
แล้วก็น้องสาวเธอนี่แหละที่กีดกันไม่ให้เธอกลับมาหาฉันครับ
แม่ก็ว่าห้าสิบบาทเนี่ยน่ากินมากินด้วยกัน

เพราะว่าแม่ลงจากรถมาปุ๊บลงมานั่งกินข้าว

เขาก็ชักปืนออกมา
แล้วก็ยิงใส่แม่เลยแม่ก็กำลังจะลุกหนีค่ะ

หนูก็บอกว่าอย่าทำแม่อย่ายิงแม่อย่ายิงแม่

เขาก็จะรัดคอรัดคอหนูกระชากลากไปจะขึ้นรถ
แล้วก็จะให้พาไปหาน้องสาว

จะไปยิงด้วยแต่อันนี้หนูก็ขัดขืน
เขาคิดว่าเป็นพวกแม่น้อง
ที่ว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยทำให้หนูออกจากบ้านเขาเลิกกับเขามา
แต่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะคือเขามีเมียน้อย

คือรับไม่ได้เขาขอมีเมียสองคน
ซึ่งเมื่อวานนี้เธอบอกนะคะว่าเธอตั้งใจเลย
ดักรออดีตสามีที่โรงพักเลย

ซึ่งแน่นอนคำแรกที่เจอกันเนี่ยคือต่อว่าเลย
ถามเลยว่าทำไมต้องมายิงแม่เธอถึงตายแบบนี้
เขาจะต้องมาสอบประคำก็เลยไปกันสองคนแล้วก็เข้าไปเจอเขา เป็นยังไงครับได้ถงได้ถามได้พูดได้คุยอะไรไหมครับ หนูเข้าไปถึงหนูก็ด่าว่าเลยว่ายิงยิงแม่กูทำไมมึงยิงทำไมมึงฆ่าตัวตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าอะไรเลยแต่แค่ชี้หน้า จ้องแล้วก็ชี้หน้าชี้หน้าไม่พูดอะไรเลยค่ะ แค่นั้นแล้วตำรวจก็ให้
จริงนะไม่รู้เรื่องเลยจริงว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายมีปัญหาอะไรกัน
นี่คุณกิติศักดิ์ได้เบอร์มาก็เลยโทรไปคุยด้วย
คุณพ่อคือคุณพ่อบอกว่าสำหรับพ่อเนี่ยนัทธวุฒิเป็นลูกที่ดี
แต่พ่อไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีปัญหาอะไรกันจนมันเกิดเป็นเรื่องแบบนี้
พอเกิดเรื่องเสร็จลูกก็โทรมาหาพ่อพ่อเลยพามามอบตัวนี่แหละ ครับ
กับ อดีตแม่ยาย ไม่รู้ ผมไม่รู้มันอยู่เขาไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรื่องนี้นะอยู่ๆก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็มาโทรมาบอกแค่นั้นแหละไม่มีอะไร โทรมาบอก
ว่าไงครับผม ครับ เขาโทรมาแค่ว่าเขา นั่นแหละเขาทำไปแล้วอะไรแล้วพนั้นนะ เราได้ถามว่าทำไปทำไมครับผม เราก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้มันเสียใจก็เสียใจนะในหมู่บ้านมีแต่คนรักแล้วเขาไม่มีอะไรหรอกเขาคนเขาคนไม่เกเรไม่เคย อะไรหรอกคนไม่เกเร เขา วันนี้ญาติก็เพิ่งได้รับศพของนางกิรดามาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะ

เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดกันต่อไปว่าจะมีการสวดศพหรือว่ามีขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไงต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับจากภาพในกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ที่เราเห็นในจังหวะที่เราบอกกับทุกท่านเนี่ยนะฮะ
ตามคำบอกเล่าของภรรยาของมือปืนเนี่ย
อดีตภรรยาแล้วกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกเขาขอเลิกไปแล้ว
จังหวะล็อกคอ ตอนที่ไปยิงแม่ยายจนเสียชีวิตแล้วฮะ
แล้วตอนที่เดินออกมาเนี่ยนี่คือยิงซ้ำนะครับ
แล้วอดีตแม่ยายก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วเนี่ยจังหวะล็อกคอตรงนี้

บอกกับอดีตภรรยาว่าให้พาไปหานางสาวนัทธนัน
ก็คือน้องสาวของเธอหน่อยเพราะเขาคิดว่าทั้งอดีตแม่ยาย
ทั้งน้องเมียเนี่ยเป็นฝ่ายกีดกัน
ให้เมียเขาเนี่ยไม่ได้กลับมาเจอเขาอีก ค่ะ
วันนี้เราได้คุยกับนางสาวนัทธนันนะฮะ
นางสาวนัทธนันคนที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ข่มขู่อดีตภรรยาบอกว่าให้พาไปหา

ธอบอกก็คงจะถูกยิงไปด้วยแล้วละมั้ง ค่ะ
เธอบอกว่านายนัทธวุฒิเนี่ยเลิกกับพี่สาวเธอไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ส่งข้อความมาข่มขู่เธอกับแม่นะเพราะเชื่อว่าเธอกับแม่เนี่ย
เป็นคนยุให้พี่เนี่ยไปเลิกกับนายนัทธวุฒิ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย อืม
นายนัทวุฒิเองนั่นแหละไปมีผู้หญิงคนอื่นจนพี่สาวทนไม่ไหว
ทนไม่ได้แล้วก็ต้องขอเลิก ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ส่งข้อความมาขู่เธอนะฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เชื่อมาตลอดว่านายนัทธวุฒิเนี่ยคงตั้งใจจะทำจริง
คือตั้งใจจะฆ่าจริงจริง ไม่ใช่แค่ขู่เนี่ยฮะ เธอให้ดูข้อความที่นายนัทวุฒิเนี่ย
ลักษณะแบบนี้นะฮะ บอกว่า เก่งนักเรื่องชาวบ้าน
นี่เธออนุญาตให้เราดูนะฮะ ให้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราที่ไปติดตามเรื่องนี้ ค่ะ
บอกเนี่ย ถูกข้อความจากนายนัทธวุฒิเนี่ยส่งมาข่มขู่ตลอด
ประมาณว่าหาว่าเธอเนี่ยกับแม่เนี่ยกีดกันไม่ให้พี่สาวเนี่ย
กลับมาอยู่กับนายนัทวุฒินะจนต้องเลิกกันทั้งทั้งที่นายนัทวุฒินั่นแหละ
มีผู้หญิงคนอื่นจนพี่ทนไม่ไหวอยู่ด้วยไม่ได้แล้วที่ถูกคมขู่เนี่ย
เธอก็เชื่อว่านายนัทธวุฒิเนี่ยตั้งใจทำจริงเพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยค่ะ
ระวังตัวตลอดเวลาแต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุขึ้นจนได้อืม
ก็คดีนี้เดี๋ยวต้องรอดูขั้นตอนต่างต่อนะครับสำหรับการสอบปากคำผู้ต้องหา
หรือว่าการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ ค่ะ